นี้รถเยอะมีทั้งรถตู้กระบะเก๋ง
มีสามคัน แต่หลังจากเนี้ย ค่ะ
พวกเขากังวลว่าอาจจะไม่มีรถไปทำงานแล้วล่ะพี่ อ้าวไปไหนหมดอะ
จู่มีคันหนึ่งเพิ่มเข้ามา ฮะคืออะไรอะ
โ
โอ้โหเพิ่มมาแบบนี้ไม่ไหวป่ะดอม เพิ่มมาแล้วมาเร็ว
คุณผู้ชมมาเอาตีสามกว่านั่นข้ามเกาะกลางพุ่งเข้าไปชน
สามคันจอดอยู่หน้าบ้านโดนหมดเลยคุณผู้ชมฮะ
ไอ้เราก็นึกว่าซื้อเพิ่ม ไม่ใช่อะสิพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ทั้งรถตู้ทั้งกระบะทั้งเก่งที่จอดอยู่
คันนี้กวาดเรียบเลยฮะโอ้ดังสนั่นหวั่นไหวนี่ตอนสักตีสาม
สามสิบเจ็ดนาทีเช้ามืดเมื่อวานนี้ตรงนี้คือริมถนนเศรษฐกิจหนึ่ง
ตำบลนาดีที่อำเภอเมืองสมุทรสาครครับ ไอ้คันที่เข้าไปชนก็อย่างที่บอกเป็น
ซูซูกิสวิฟต์สีขาวนี่ตีลังกาหงายท้องอยู่แบบนี้ครับ
ไปชนคันอื่นรวมรวมแล้วสี่คันคนขับเก๋งซูซูกิเนี่ยเป็นผู้หญิงนะ
อายุสามสิบปีเจ็บสาหัสด้วยเจ้าหน้าที่ก็ต้องกู้ชีพกู้ภัยนะ
มาช่วยประถมพยาบาลเบื้องต้นก่อนแล้วก็นำตัวส่งรักษาที่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
ดูไปทับแบบนี้ จากนั้นช่วงเช้าครับเจ้าหน้าที่ก็เอารถเครนมา
เนี่ยตอนเช้ายังตีรังกาอย่างนี้อยู่เลยอะ เจ้าหน้าที่ก็เอารถเครนมา ครับ
เคลื่อนย้ายซากรถออกจากบ้านครับ โอ้โหหลานชายนะหลานชายเจ้าของบ้าน
อย่างคุณพีรพงศ์อายุสี่สิบปี เครียดเลยฮะเขาบอกตอนเกิดเหตุพวกเขานอนอยู่บ้านอีกหลังหนึ่ง
ส่วนบ้านหลังเนี้ยมีย่ากับญาติญาตินอนอยู่เคราะห์ดีว่าไม่มีใครบาดเจ็บครับ
แต่ว่าทรัพย์สินในบ้านก็เสียหาย รถที่โดนชนเข้าไปก็สามคันรวดเลย
จากนี้ทำยังไงล่ะพี่ พี่พีรพงศ์บอกก็ไม่รู้จะไปทำงานยังไงอะ
อาจต้องใช้บริการรถสาธารณะละมั้งเนี่ย
เพราะว่ารถส่วนตัวของที่บ้านหลังนี้
ไม่ได้สักคันครับต้องเอาไปซ่อมหมดเลยฮะ
เดี๋ยวต้องรอให้ตำรวจดำเนินการตามกฎหมายต่อไปครับ ค่ะ